เราเริ่มต้นคืนนี้กันด้วยเหตุการณ์ที่ชาวบ้านย่านพระรามสอง
เจอกับตำรวจนายหนึ่งนะครับที่เมากร่างแล้วก็เดินเข้ามาหา
ควักปืนออกมาก่อนจะยิงขู่ต่อหน้าต่อตาเหตุการณ์นี้ผู้ชายที่ก่อเหตุอ้างว่าทำไป
เพราะว่าราหูอมจันทร์นะฮะแต่ว่าผู้เสียหายไม่ยอม
นำเรื่องเข้าแจ้งความนะครับต้นสังกัดมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน
พฤติกรรมแล้วติดตามจากรายงานครับ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านหีบศพแห่งหนึ่งบริเวณริมถนนพระรามสองในซอยสแกงาม
สแมดำจับภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายคนหนึ่ง
ทราบต่อมาเป็นดาบตำรวจของโรงพักแห่งหนึ่ง

ซึ่งกำลังยืนคุยกับเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิง
จากนั้นดาบตำรวจคนดังกล่าวได้ควักปืนออกมาจากเอว

ส่วนนายดาบตำรวจได้เดินเข้าประชิดตัวชายคนดังกล่าว
ก่อนจะชักปืนยิงต่อหน้าต่อตาหนึ่งนัด

พูดคุยกันไม่นานแล้วเดินจากไป
นี่เป็นหลักฐานสำคัญที่นายชัดชนสุพีเมฆอายุ สี่สิบเอ็ด ปีผู้เสียหาย
นำมามอบให้ตำรวจนครบานสแมดำ
เพื่อให้ติดตามตัวดาบตำรวจนายนี้มาดำเนินคดี
ผู้เสียหายเข้าให้ปากคำกับตำรวจพร้อมเผยว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มครึ่งของคืนวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
ขณะที่เขากำลังยืนคุยกับเพื่อนบ้านที่หน้าร้านหีบศพ
จู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
จากนั้นชายสวมเสื้อยืดมีสัญลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เดินปรีเข้ามาหาท่าทางคล้ายมีอาการมืนเมา
ชักอาวุธปืนออกมาจากเอวแกว่งไปมาก่อนจะเอ่ยถามว่า

นาทีนั้นแม้นายชัดชนจะตกใจกลัว
แต่ก็ต้องพยายามทำใจนิ่งไว้
และพูดคุยโต้ตอบด้วยความใจเย็นเพราะเกรงจะได้รับอันตราย
ปืนเขาจะสายมาลักษณะแบบเนี้ยหันหันไปด้านด้านข้างถนนน่ะหายสายไปสายมาอย่างเงี้ยแล้วผมอยู่ข้างหน้านี้ใช่ป่ะเขาสายไปสายมาอย่างเงี้ยแล้วสักพักเขาก็หันมาจ่อแบบเนี้ย จ่อที่บริเวณ ก็บริเวณแบบไปลักษณะแบบหน้าครับไปแถวแถวหน้าแล้วผมก็เบี่ยงหลบ นั่นแหละครับพอเบี่ยงหลบสักพักเขาก็เดินมาประชิดตัวมายิ
ตอนที่ว่าเขามาจับบริเวณนี้ผมแล้วดันไปข้างหน้าหน่อยแล้วก็ที่จังหวะปืนเขาแล้วก็ไปอย่างเงี้ยนี่คือเขายิงเลยก่อนที่เขาจะไปเขาก็พาผมไปที่ม้าหินอะ
แล้วเขาก็บอกว่าให้ดูบนฟ้า
ตอนแรกผมไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรเพราะหูมันเออ

เหตุการณ์นี้สร้างความภาวะและความงุนงง

ทันทีที่ดาบตำรวจนายนี้เดินหายไป
เขารีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานปลอกกระสุนปืนได้จำนวนสองปลอก

ชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบในคลิป
คือดาบตำรวจศักดิ์สุริยาเศรษฐาวงศ์
สังกัดฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม

ให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการตรวจสอบ
และเอาผิดต่อตำรวจนายนี้หลังมีพฤติกรรมดังกล่าว
ตกใจครับคือตกใจก็ทำอะไรไม่ถูกอยู่
อยากให้ทางตำรวจเขาแบบ
มีบทลงโทษให้กับแบบนี้หน่อยครับ
เพราะว่าผมก็เป็นรัศดรเนอะเขาเป็นตำรวจใช่ไหมล่ะครับ

ขณะที่มีรายงานว่าตำรวจคนนี้ได้เดินทาง
เข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาล

โดยพยายามหลบหน้าสื่อมวลชน
เมืองต้นพฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายความผิด
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ทั้งนี้หากพบเข้าข่ายความผิดอื่นใด
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกอภิรัตพุ่มกุมาร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานท่าข้าม
มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัย
ดาบตำรวจที่ปรากฏในคลิปแล้ว
และมีคำสั่งย้ายไปปฏิบัติงานธุรการสืบสวนชั่วคราว
ระหว่างรอการสอบสวน
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน